ปกติเรื่องในออนไลน์ส่วนใหญ่เจอแต่ดราม่ามาดูเรื่องน่ารัก
ขำขันกันหน่อยดีไหมคะ ช่วงนี้หลายคนน่าจะสั่งอาหาร เดลิเวอรี่
ผิดนะ ถุงอะ กะเพราอยู่ใน
เพราะเขาบอกว่าเออเอาข้าวกะเพราค่ะแต่ขอกะเพราใส่ถุงนะคะ
ก็ถูกแล้วนะก็ทำตามสั่งเป๊ะเลย
โอ๊ยโน้ตแต่ว่าเอากะเพราใส่ถุง
ร้องไห้นี่ไม่ได้ขายขำจริงใช่ป่ะ
อีดิทเคลียร์กับทางร้านแล้วนะคะโหนกระแสไม่ต้องเข้า

คือเหมือนเขาก็มีการคุยกันกับทางร้านด้วยนะหลังจากที่ได้ของมาอะไรแบบนี้
เธอบอกว่าเธอเขียนโน้ตไปว่าให้เอากระเพราใส่ถุงนะคะ

แล้วเขาก็เลยเหมือนกับแซวร้านว่าเออหนูต้องทำยังไงต่อพี่
ทางร้านก็บอกอ้าวคือยังไงทำอะไรผิดเหรอ
ลูกค้าเลยบอกว่าคือหนูหมายถึงว่าให้เอากะเพรา

เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่โอเคอยู่เขาบอกว่าก็ตลกดีเหมือนกันก็ขอโทษขอโพยกันไป
ก็เขาบอกว่าเออภาษาไทยเราคงไม่แข็งแรงเองแหละ ถ้ามีครั้งหน้าลองสั่งเป็นแยกกลับไหม
หรือสั่งเป็นกับข้าวก็ได้เธอก็บอกว่าเธอก็ไม่ซีเรียสนะเห็นเป็นเรื่องขำขัน
เพราะว่ามันก็ไม่ได้คือคิดว่าเจ้าของร้านอาจจะรู้สึกว่าเออถ้าเอากะเพราแบบ
เขาคงไม่อยากกินกะเพราเหี่ยวๆอาจจะอยากกินกะเพราสดๆไปโรยอะไรอย่างงี้ไงนึกออกไหม เนาะ
บางคนอาจจะชอบเหมือนเวลาคุณกินถั่วงอกบางคนชอบถั่วงอกที่ผัดไปเลยแล้วสุก
แต่บางคนชอบกินถั่วงอกอวบที่แบบว่ายังไม่ผัด เขาอาจจะคิดแบบนี้หรือเปล่า เออ อะไรแบบนี้
ไปเจอคุณนันทพลนารอดเจ้าของร้านเขาบอกว่าพอดีวันนั้นเขาออกไปธุระกับน้อง
มีคนอยู่ร้านแค่สองคนแล้วก็โอ้โหวุ่นวายกับออเดอร์มากเลยเพราะว่าลูกค้าก็เยอะแหละ
ทีนี้พอดูบินออเดอร์เนี่ยก็สะดุดตากับเมนูที่เขียนว่ากะเพราแพ็คใส่ถุง
ก็เลยถามคนครัวว่าเอาทำไมจัดแบบนี้ล่ะ
น้องคนจัดออเดอร์บอกว่าไม่รู้อะค่ะแต่ว่าลูกค้าสั่งมาแบบนี้
เขาก็บอกว่าตอนนั้นก็ยังวุ่นอยู่ก็เลยคิดว่าเออก็คงลูกค้าคงโน้ตมา
ทีนี้พอลูกค้าแชทมาหาทางร้านว่าทำไมแยกกะเพราออกมาแบบนี้
หนูไม่ได้สั่งแบบนี้เขาก็เลยตอบกลับ
แล้วก็กลายเป็นการเป็นคุยกันที่เราเห็นแชทเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อย่างที่บอกไงเขาก็คิดเหมือนกันว่าเออลูกค้าคงอยากกินใบกระเพราสดอะไรมั้ง
ก็เลยเหมือนกับบอกว่าให้เอากะเพราใส่ถุง
เขาบอกว่าเผื่อใครสนใจเป็นเมนูใหม่ไปเลยละกัน
ผัดกะเพราแยกกะเพรา ซิงเกิ้ลใหม่ได้นะ

กะเพราที่แยกออกมาแล้วกินสดคือ

เออ ใช่

เปิดพื้นที่ไลน์หน้าจอคุยกับเราหน่อยว่าใช่ไหมนะคะ